ตามชาวบ้านเขาเข้าไปดูหน่อยเขาเข้าไปเก็บเห็ดมา
แต่เห็ดที่เขาเก็บมาดึงออกมาแล้วอุ้ย
ทำไมเห็ดมันรูปร่างแปลกประหลาดแบบนี้

ในในซาวของคลิปนี้จะต้องเป็นเสียงไงป่ะ

สายบัวใช่เหมือนสายบัวใช่ไหม

แต่ที่แน่มันคือเห็ดนะคะ

ทีมงานเราก็ไปถามเจ้าของคลิปมาให้แล้ว

เห็ดปลวกนี้เกิดในสวนปาล์มแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่หมู่หกตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี
ช่วงนี้เห็ดปลวกที่นั่นเยอะ
แล้วที่เห็นในคลิปเป็นเห็ดปลวกที่หัวมันยังไม่บาน

ห้าเซนยาวจริงอะคุณคือบางดอกอะ
เขาบอกว่าถ้าถอนดีค่อยดึงอะ
แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่ยี่สิบเซน

สิ้นเสียงเพลงยาวถึงยี่สิบเซนเลยเหรอ

ปลวกแต่ไม่เคยเห็นว่ารักษณะแบบยาวแบบนี้มันเป็นยังไงนะคะ

แล้วก็สั้นหน่อยไม่ได้ยาวขนาดนี้แหละนะคะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงยาวได้ขนาดนี้
แต่ว่าเอามาให้ข้อมูลความรู้ก็แล้วกันเนอ
ไม่แน่ใจเขาได้บอกเราไหมว่ามันกินได้หรือเปล่า

กินได้นะใช่โอ้โหแต่ก็ล้างก่อนแล้วกัน เคี้ยวไปหมูกรอบดีจัง ล้าง